คืนนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
ขณะจอดรอจังหวะเพื่อจะกลับรถนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้รถยนต์พังเสียหายยับเยินนะครับ

สาเหตุคาดว่าอาจมาจากการหลับใน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยฉะเชิงเซาเข้าช่วยเหลือนายสมชายสอนจรัสสุวรรณอายุห้าสิบปี
คนขับรถเก๋งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส

หลังขับรถพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
ตรงจุดกลับรถใกล้กับโรงแรมแห่งหนึ่ง
บนถนนสาย สามศูนย์สี่ ตำบลบางพระ

ซึ่งพบว่าผู้บาดเจ็บมีบาดแผลชะกันที่ใบหน้า

ส่วนรถเก๋งอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
โดยมีรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่ใกล้

ก่อนถึงจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร

มุ่งหน้าจังหวัดระยองอย่างจัง
คือตอนแรกเขาก็มาทางตรงปกติแล้วเขาแวบเข้ามา เขาแวบเข้ามา ประมาณสักร้อยร้อยเมตรอะ เขาได้หลบใครไหม ไม่ได้
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ

สาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน

ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนเกาะลอย

ที่เกิดขึ้นทำให้นายสมชัยรอดอารมณ์อายุ ห้าสิบ ปี คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
ข้าวของกระเด็นกระจัดกระจายห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
พบรถไฟบรรทุกหินสร้างทางรถไฟจอดอยู่
คนขับรถกระบะอ้างว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่เห็นว่ามีรถไฟที่กำลังวิ่งมา
และคิดว่าไม้กั้นทางรถไฟเสียจึงขับรถข้ามตามปกติ
ก่อนจะถูกรถไฟพุ่งชนอย่างจัง แล้วตอนขับมาเห็นรถไฟไหม
ไม่เห็นแล้วครับเพราะต้นย่ามันเยอะมากเลยไม่เห็นรถไฟใช่ป่ะครับผมเราข้ามมาเยอะหรือ
ยังครับที่รถไฟชน มา

เออใช่ครับผมคือพยายามเร่งขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะเพราะว่าสัญญาณไฟแถวนี้มันเสียบ่อย

อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุระบุว่ากำลังนั่งอยู่ในร้านค้า

วิ่งออกมาดูก็พบรถกระบะถูกชนจนกระเด็นเข้าป่าย่าข้างทางรถไฟ
ก่อนที่คนขับรถกระบะจะเปิดประตูเดินลงมาแล้วล้มลง

มันตลบหมดเลย อ่าแล้วพอแบบผมก็วิ่งไปดูแล้ว เขาก็เดินออกจากรถมาแล้วเขาก็ล้มเขาบอกพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยแค่เนี้ย รวมมาเลย ครับ สัญญาณไฟเสียบ่อยไหมมีมีเสียไหม เออ เออแต่วันนี้ไม่น่าเสียเนาะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็มีแต่มีสัญญาณ เขาผมผ่านมาดังปึ้งตัว เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนคนขับรถกระบะอีกครั้ง
หลังอาการดีขึ้นก่อนดำเนินคดีตามกฎหมาย
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถโม้ปูนเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ใกล้กับสามแยกไฟแดงเสิร์ชน้อย
เขตเทศบาลเมืองบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ดาบตำรวจประกอบมุฒิตากุล
อายุห้าสิบสองปีตำรวจจราจรสพเมืองชนบุรี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งไม่ได้แต่งเครื่องแบบ
ถูกรถโม้ปูนทับศีรษะเสียชีวิตคาที่
โดยก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจประกอบขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางดังกล่าว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถโม้ปูนเฉียวชนจนล้มลง

ตำรวจสพบ้านบึงนำตัวคนขับรถโม้ปูน
ไปสอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพักและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนป้าย
แล้วเสียหลักตกลงข้างทางถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
ในพื้นที่หมู่บ้านทรัพย์กองทองตำบลสามแยกอำเภอวิเชียนบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะพังยับเยิน
และมีเหล็กกล่องความยาว ห้า เมตรจำนวน ห้าสิบ เส้น

สอบสวนนายนัทพงศ์สว่างทองหลางอายุ สามสิบหก ปี
คนขับรถกระบะทราบว่าตนเองกับเพื่อนขับรถบรรทุกเหล็กกล่อง
มาจากจังหวัดลำปางกำลังไปส่งที่จังหวัดลบบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกถนนลื่น
ทำให้รถเสียหลักชนป้ายแล้วพุ่งตกลงข้างทาง
โชคดีที่ทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด